หลังจากที่ต้องเจอกับปัญหาความรักนะครับ
วันพรุ่งนี้เจ้าแหลมศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่น
ก็เตรียมที่จะออกงานเจอกับสื่อเป็นครั้งแรกครับ

สมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาแห่งประเทศไทยครับ
จะจัดงานวันนักกีฬายอดเยี่ยมที่โรงแรมอโมนานะครับ
ปีนี้นะครับเจ้าแหลมศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่น
ก็ได้รับเลือกให้เป็นนักกีฬาอาชีพยอดเยี่ยม

ก็ทำให้ต้องเดินทางมารับรางวัลด้วยตนเอง

ประธานใหญ่นครหลวงโปรโมชั่นต้นสังกัดของศรีสะเกด
เปิดเผยว่าเจ้าแหลมนั้นจะไปร่วมงานด้วยตัวเองอย่างแน่นอนนะครับ
แม้ว่าจะยังไม่พร้อมจะตอบคำถามสื่อมากนัก
โดยเฉพาะในเรื่องของเรื่องส่วนตัวครับ
ซึ่งช่วงนี้ยังต้องปล่อยให้พักจากการซ้อม
และเตรียมเลื่อนไฟล์ป้องกันแชมป์ออกไปนะครับ
จากเดือนสิงหาคมเป็นเดือนตุลาคมครับ
ถ้าพร้อมเปิดใจเมื่อไหร่จะแถลงข่าวให้ทราบทันที
จึงอยากขอร้องสื่อให้เห็นใจและเข้าใจศรีสะเกดด้วยนะครับ
เรื่องนี้นะครับทางผู้สื่อข่าวกีฬาไทยรัฐทีวีของเรา
เรื่องความรักในอนาคตบางทีเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
ก็เลยลองไปถามท่านนี้ครับอาจารย์จุธามาศมณีฤทธิ์
อาจารย์ประจำวิชาห่วงจุ้ยและที่ปรึกษากรรมการสมาคม
โหรศาสตร์นานาชาติก็ทำนายดวงความรักของศรีสะเกดเอาไว้
น่าสนใจนะครับคุณผู้ชมครับศรีสะเกดนั้นเกิดวันที่แปดธันวาคมสองพันห้าร้อย
ตรงกับวันจันทร์ขึ้นแปดค่ำเดือนอ้ายปีขานเป็นคนเดือนอ้าย
ซึ่งอาจารย์ก็บอกไว้ว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีโลกาวินาศทำให้มีเรื่องของการทุกข์กายทุกข์ใจ
ดาวจรมาตกที่พระศุกร์จะทุกข์ในเรื่องของความรักครับ
จริงแล้วเนี่ยตามดวงตั้งแต่หลังเดือนเกิดเป็นต้นมาก็จะมีคนมารักมาชอบ
แต่จะเป็นคู่ผ่านคนที่เดินเข้ามาในชีวิตใหม่เนี่ยอาจารย์เขาบอกว่าก็คือต้อง
คบไม่นานก็เลิกลาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวจะมีเจอรักแท้อย่างแน่นอน
อาจารย์เขาว่าไว้แบบนั้นนะครับส่วนเรื่องความรักกับน้องเก๋เนี่ย
ไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าน่าจะไม่หวนคืนเพราะว่าตามชะตาของเจ้าแหลมเนี่ย
ผิดหวังในเรื่องของความรักหรือว่าเสียใจเรื่องความรักเนี่ย
สักสองครั้งจึงจะเจอกับคู่แท้ซึ่งจะพบรักแท้ที่เป็นคนบ้านไกลกัน
และจะแต่งงานในปีหกสามก็คือสองปีต่อจากนี้นะครับ
ยามใดมีรักมักเป็นรักแอบซ่อนแล้วก็เก็บเอาไว้ในใจก่อน
แล้วค่อยเปิดเผยภายหลังหรือไม่เนี่ยก็อาจจะยังไม่ให้สังคมได้รับรู้
แต่จะมารับรู้ในภายหลังนั่นเองนั่นคือสิ่งที่อาจารย์นั้นได้ทำนายทายทักเอาไว้นะครับ